เรื่องนี้เกิดขึ้นที่วัดแห่งหนึ่งที่สมุทรสงครามนะฮะ
วัดแห่งนี้กำลังสร้างโบสถ์หลังใหม่
เขาก็ได้ไม้ตะเคียนมาแปดต้นจากพัทธลุง
ได้ไม้ตะเคียนมาก็เอามาตัดเอาไม้เนี่ยไปทำเสาโบสถ์ ค่ะ
ปรากฏว่ามีเสาต้นหนึ่งที่โอ้โหตกน้ำมันด้วย
แต่มันมีเรื่องที่โอ้โหมันน่าอัศจรรย์ใจมากกว่านั้นอีก
เพราะว่าพอตัดมันจะเหลือต่อใช่ไหมฮะต่อที่วางไว้ข้างโบสถ
ชาวบ้านบอกโอ้โหนี่ศักดิ์สิทธิ์ชัด ค่ะ
เจ้าแม่สบายทองแน่เลยนะฮะเพราะว่า ต่อของต้นตะเคียนที่ตัดไปแล้ว
งอกกิ่งงอกก้านออกมาอีกอะ
นี่ครับทุกผู้ชมครับวัดลาดเป้งนะฮะ
กำลังสร้างอุโบสถที่ตั้งชื่อว่าอุโบสถเรือนไทยมหาอุด
ได้ไม้ตะเคียนมาทำเสาเอกนะครับก็มีต้นตะเคียนที่ตกน้ำมันไปด้วยนะฮะ
ชาวบ้านก็มากราบมาไหว้ตามความเชื่อกันนะครับ
แล้วยังมีต่อไม้ของต้นตะเคียนที่ตกน้ำมันที่เขาตัดไปแล้วเหลือแต่ต่อ
แตกยอดออกมาอีกสามยอด นับกิ่งได้สิบกิ่ง อืมนี่เห็นไหมฮะ
โอ้โหชาวบ้านก็นำเลขเนี่ยไปสลับไปสลับมา
อ่างวดที่ผ่านมาก็เลยถูกลอตเตอรี่เลขท้ายสามตัวศูนย์หนึ่งสามไปเลย
อ๋อ ค่ะ นี่ โอ้เขาก็เข้าใจนะอ๋อแตกยอดสามยอดนับรวมกันได้สิบกิ่ง
ซื้อศูนย์หนึ่งสามก็เลยถูกไปเลยนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็เลยเดินทางไปดูจุดที่ก่อสร้างโบสถ์เรือนไทยมหาอุดหน่อยนะฮะ
ท่านผู้ชมครับอยู่ที่ วัดลาดเป้งอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะฮะ
เจอกับลุงจิตนะลุงจิตอายุหกสิบแปดเป็นวัยยาวัชกรของวัดนะครับ
ลุงจี๊ดนะฮะลุงจี๊ดขออภัยไม่ใช่ลุงจิตลุงจี๊ดนี่ลุงจี๊ดก็ชี้ให้ดู
โบสถ์กำลังสร้างใหม่นี่เห็นไหมคุณสุดปรีดามหายศผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีไปดูมานะครับ
แล้วก็เล่าให้กับคุณสุดปรีดาฟังบอกว่าเสาที่มาทำเสาเอกของโบสถ์เนี่ย
เป็นเสาไม้ตะเคียนถูกนำมาจากจังหวัดพัทธลุง
ก่อนจะได้มาเจ้าของสวนไม้ตะเคียนเขาฝันว่ามีนางตะเคียนมาเข้าฝันว่าจะสละร่างแล้วนะ
จะไม่ได้อยู่ที่สวนนี้แล้วแต่จะไปอยู่ที่อื่นทำสารให้หน่อย
แล้วอยู่ดีเนี่ย ก็ได้รับการติดต่อขอซื้อไม้ตะเคียนจากทางวัดลาดเป้ง ที่สมุทรสงคราม นะครับ ค่ะ
ก็เลยไปลำเลียงไม้ตะเคียนกันมาจากพัทธลุงนะครับก็คือเมื่อสิบห้าตุลาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับ
ได้มาทั้งหมดแปดต้นนะครับแต่ละต้นก็เขียนหมายเลขกำกับเอาไว้นะครับอ่า
ต้นก็เขียนไปเลยอย่างเช่นหนึ่งทับหนึ่ง สองทับหนึ่ง สามทับหนึ่งอะไรก็ว่ากันไป
แต่ต้นนี้ครับท่านผู้ชมครับต้นที่เขียนว่าห้าทับหนึ่งเนี่ยเป็นเสาตะเคียนต้นที่ตกน้ำมัน
มีน้ำมันไหลมานะฮะต้นอื่นไม่มีนะครับแต่ต้นนี้มีน้ำมันไหลออกมา
มาถึงวัดคนเห็นก็เนี่ยฮะห้าหนึ่งหนึ่งห้าอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
แล้วงวดนั้นออกหนึ่งห้า นี่ฮะออกหนึ่งห้า โห ก็เป๊ะๆเลยอะ
ก็มาแก้บงแก้บนกันปากต่อปากนะฮะ
บอกว่าโอ้โหได้เลขจากเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยเสาต้นตกน้ำมัน
ลุงจี๊ดบอกว่า เดิมตอนที่เอาไม้ตะเคียนมาจากพัทลุง ยังไม่มีชื่อสำหรับนางตะเคียนสำหรับต้นตะเคียนนะครับ
แล้วอ้าวแล้วมันมีชื่อเป็นเจ้าแม่สบายทองตอนนี้ได้ยังไง ค่ะ
เพราะว่าช่างที่มาก่อสร้างโบสถ์คนหนึ่งเนี่ยที่มาทำงานตั้งแต่ก่อนช่วงพิธียกเสาเอกอุโบสถเรือนไทยเรือนไทยมหาอุดเนี่ย
บอกว่ามีค่ำวันหนึ่งเลิกงานกันแล้ว ช่างคนนี้กำลังเก็บของจะกลับบ้าน หันไปมองที่กองไม้ตะเคียนข้างจุดก่อสร้าง
เห็นผู้หญิงคนหนึ่งฮะ อยู่ในชุด ที่เป็นชุดสบายสีทอง ชุดไทยสีทองแบบนี้เลยช่างบอกเห็นอย่างนี้เลย
นั่งหันหลังให้อยู่บนกองไม้ตะเคียนนี่ครับ แต่ว่าเห็นอยู่แป๊บเดียวแล้วก็หายไป
ช่างก็ไปบอกทางวัดนะครับ แล้วพอไปบอกทางวัดโอ้โหพระที่วัด ลูกสงลูกศิษย์บอกเหมือนกับที่เจ้าวาดวัดบอกเลย ค่ะ
จ้าวาดวัดบอกว่าหลังจากนำไม้ตะเคียนมาวางไว้ที่จุดก่อสร้างเนี่ย
เคยเห็นผู้หญิงใส่ชุดไทยเดินไปเดินมาอยู่แถวนี้ สบายสีทองเหมือนกัน
ก็เลยตั้งชื่อกันว่าเจ้าแม่สบายทองสำหรับไม้ตะเคียนตกน้ำมันที่เอามาสร้างโบสถ์
หลวงพ่อท่านไปดูไม้มาก่อนแล้วก็มาคุยว่าไปเจอตกน้ำมันอยู่ต้นหนึ่ง
แกก็เลยเอามาด้วยทีนี้ก็วันนั้นโยมมาวันที่เอาเสาลงเนี่ยมาต้อนรับ
เหมือนกับหมายความว่า รถพ่วงอะทุกไม้มาเอามาลงแล้วก็เคนมา
เอาเครนมายกลง ทีนี้เราก็จะต้อนรับมีพระท่านนะสวดยันโตต้อนรับ
มาแกมานอนที่เนี่ยสวดมนต์แล้วก็มานอนที่เนี่ยมานอนที่โบสถ์เนี่ย
แกว่าก็มีคนเดิน อืมจะเป็นเห็นรูปผู้หญิงหรือผู้ชายตอนนี้

อืมท่านผู้ชมฟังแล้วเชื่อไม่เชื่ออย่างไร ค่ะ
แต่ชาวบ้านช่างก่อสร้างคนที่วัดนี่เขาบอกว่าเขาเห็นกันอย่างนี้เลยเรื่องของแม่ตะเคียนนะฮะ
นางตะเคียนเนี่ยนะครับ โอ้โห ถ้ามีเวลาสักสองชั่วโมงผมจะเล่าให้คุณเดี๋ยวมาสอนฟัง

ค่ะจะเล่าหรือจะบอกเลข

อันนี้คือเสาตะเคียนนะต้นไม้เนี่ยต้นตะเคียนที่ตัดไปแล้วไปทำเป็นเสาเอกของอุโบสถ
มีต้นหนึ่งที่ตกน้ำมันแต่พอตัดไปแล้วเนี่ยมันต้องเหลือตรงต่ออยู่
ตรงต่อของต้นที่ตกน้ำมันเนี่ย มันมีโอ้โห งอกขึ้นมาใหม่
ใช่เนี่ยฮะชาวบ้านบอกว่ายิ่งอัศจรรย์ใจเข้าไปอีก
เพราะว่าต่อของต้นตะเคียนตรงลำต้นที่เป็นเสาที่ตกน้ำมันแล้วเอาไปทำเป็นเสาเอกอุโบสถไปแล้วอะ
วางต่อไว้ข้างจุดก่อสร้างอะ อยู่ดีๆมันมี งอกขึ้นมาฮะสำหรับกิ่งนะแล้วก็ ยอดอะไรพวกนี้
เนี่ยฮะเห็นไหม งอกออกมาอย่างนี้ งอกออกมาได้ยังไง
ถามว่าต่อไม้ที่ตัดแล้วมันมีงอกออกมาได้ไหมก็มีแต่นี่เป็นต้นตะเคียนไงค่ะ
แล้วก็ย้ายมาจากพัทธลุงแล้วมาวางตรงนี้นะครับโอ้โหชาวบ้านก็เลยบอกว่า ทำให้แบบรู้สึกแบบอัศจรรย์ใจมากนะครับ
เดิมทีต่อตะเคียนของเจ้าแม่สบายทองอยู่หลังจุดก่อสร้าง
วันหนึ่งเนี่ย มีชาวบ้านคนหนึ่งที่ตำบลลาดใหญ่เคยมาร่วมพิธียกเสาเอกชื่อว่านางนวรัตน์สายสาหร่ายอายุห้าสิบ
บอกว่า รู้สึกเหมือนมีเจ้าแม่มาสื่อสารกับเธอมีเสียงกระซิบบอกว่าที่อยู่ของเจ้าแม่สบายทองมันอึดอัด
ขอให้ย้ายที่อยู่ให้ใหม่หน่อยก็ไปเล่าให้เจ้าอาวาสวัดฟัง
ก็จัดพิธีอันเชิญย้ายต่อตะเคียนเจ้าแม่สบายทองมาไว้ที่ด้านหน้าจุดก่อสร้างโบสถ์
กำลังทำพิธีย้ายต่อตะเคียนกันอยู่ตอนนั้นเธอบอกว่าเธอแน่นหายใจไม่ออก
มือเท้านี่ชาหนักไปทั้งตัวหยิบจับอะไรไม่ได้ปากหนักพูดไม่ได้ขยับตัวไม่ได้บอกไม่ถูก
เชื่อว่าเจ้าแม่สบายทองมาทักทายเพื่อมาบอกให้รู้ว่ารับรู้แล้วนะว่าย้ายที่ใหม่ให้แล้ว
แต่ว่าคือเรามาตรงนี้ เรามีอาการมาหลายหนแต่เมื่อวานวันเดียวสามรอบ
แล้วหนหลังที่ว่าหนักสุดจนแบบเราขยับตัวไม่ได้อะไรไม่ได้อะ
ก็คือคล้ายกับว่าแม่เขามาสื่อสารกับเรา

อืม

เหมือนกับมีเสียงคนมาบอกว่าเออ
แม่อยู่ตรงนั้นแม่อึดอัดนะคนมากันเยอะที่มันแบบไปที่รับอะไรอย่างนี้
คืออยากจะย้ายมาอยู่ตรงที่โล่งหน่อย

เขาก็จะมาดูเขาจะเห็นเลขที่ต่อแม่อืม

บอกพี่บอกน้องอย่างเงี้ยก็ซื้อตามตามกันแต่ว่าเออไม่ได้ถูกมากมายอืม
แต่ว่าก็ถูกกันหลายคน

อืมเดี๋ยวมาลองฟังชาวบ้านคนอื่นดูบ้างนะคะ
นางบุภาลิ้มทรัพย์อนันต์หรือนางง้ออายุห้าสิบ
อยู่ใกล้ใกล้กับที่ตั้งของเจ้าแม่สบายทองเลยอะค่ะ
เงาะเล่าให้ฟังว่าก่อนหน้านี้คนไม่ค่อยมาแถวนี้หรอก
แต่ตั้งแต่มีเจ้าแม่มาคนมาเยอะคนมาขอเลข

ขอแล้วได้ไงแล้วก็มาแก้บนกันเนี่ยเยอะมากนะ
ก็มารำแก้บนบ้างก็มาจุดประทัดแก้บน
ก็นำชุดไทยเครื่องสำอางผลไม้มากราบไหว้
เพราะว่าขอทีไรเนี่ยได้สมหวังอย่างที่ใจขอตลอดเลย

รอบแรกมาถูกทั้งสองไอ้นี่เลย
สี่หกกับหนึ่งห้าห้าหนึ่งอะไรเนี่ยเขาก็โดนกัน
อันนี้มันมาจากต้นเขาเลยต้นแม่เขาเลย
ก่อนจะหวยออกเขาก็จะมีคนมาขอหวย
วันที่สิบหกใครถูกใครก็มาแก้บนกันอะไรกัน
มาลำแก้บนกันมั่งซื้อชุดมาให้กันมั่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่ตรงนี้ขอก็ไม่ได้
เราขอไม่ได้หรือว่าเราไม่มีดวงก็เราก็ไม่รู้นะ

ครั้งแรกมรรคทายกที่เนี่ยเขาก็ถูกกัน
พอตอนเย็น เขาก็มาจุดประทัดกัน
เจ๊ง้อน้อยใจอะ

นายสมหมายวงจวงเขาบอกว่าตั้งแต่เจ้าแม่ตะเคียนทองมาอยู่วัดนี้
คนมาเยอะมากมาขอเลขกันเยอะมาก
อย่างที่คุณภาคภูมิเล่าไปว่าตรงตรงไปแล้วสองงวดอะอย่างน้อยอะ

ลาชาวบ้านขอบคุณชาวบ้านที่มาให้ข้อมูล อืม

เนี่ยทำข่าวเสร็จขอบคุณชาวบ้านขอบคุณนะให้ข้อมูลกำลังจะกลับอยู่แล้วอะ
หมาหอนแบบวู้ขึ้นมาอย่างนี้เลยอะ

ไม่รู้ว่าไปแอบขอเลขอะไรมาแล้วไม่บอกหรือเปล่า

ถึงว่าเมื่อเย็นเจอถามอะไรไม่พูดเลยไม่ตอบเลย
ใช่ ลงลิฟต์แล้วก็ขึ้นรถไปเลย